นับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีครับ
ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ
ฝนตกฟ้าร้องแดดออกลูกเห็บตก
แต่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

สามสิบสอง คุณผู้ชมพบกับเราสองคนแน่นอน

ร้องได้ให้ล้าน

บันเทิงที่คลุกเคล้าไปด้วยเสียงเพลง
และพร้อมจะมอบเงินล้านให้กับทุกคนที่ทำได้ครบสิบเพลงแน่นอนค่ะ

เรียกว่าเศรษฐีเงินล้านกันอยู่ทั้งห้าคนเลยนะครับ

สวัสดี กราบสวัสดีค่ะ
ดูสดใสวัยรุ่นชอบกันทั้งนั้นเลย

นะคะมาเริ่มกันที่คุณหนุ่ยก่อนคุณหนุ่ยสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างสบายดีเนาะ

มีอาชีพเป็นพนักงานเก็บขยะของเทศบาล
ขยะอะไรฮะที่น่ากลัวที่สุด

วันนี้ตายแล้วแฟนคลับมาเหมือนเดิม

ไหนลองยิ้มให้แฟนคลับด้านซ้าย

ก็ยังไม่รู้นะคะทั้งห้าท่านว่าใคร

ครั้งที่แล้วนะคะขึ้นมาร้องได้ละหนึ่งเพลง

ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดีกับเธอนะฮะ
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นี่โหน้องวาวค่ะวันนี้มาด้วยชุดเขียวเลยแบบว่า

เรียกทรัพย์ด้วย ใช่อืมแต่เขาสวยอะ
ใส่สีอะไรก็สวยหมดหวานเลยนะคะ
เตรียมตัวอะไรมาบ้างครับไปฟังเพลงอะไรเพิ่มมาบ้างไหม

เพลงที่คิดว่าหนูคุ้นๆเคยฟังมาบ้างหรือว่าเพลงใหม่ๆบ้างค่ะ
เรียนร้องไทยเดิมไทยเดิมนี่ก็ไม่ค่อยเต้นอะเนาะจริงแล้ว
ไทยเดิมนี่พับเพียบร้องด้วยจะเต้นยังไง

แน่

ต้องบางคนหรอกคุณป่านั่นแหละแหม
สบายนะเรามาเริ่มกันเลย
วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่๒
เพลงที่สองนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สอง

เอาละให้เวลาไปไต่ตรองดูให้ดี
น่ารักเป็นแบบว่าลูกทุ่งป๊อปยุคใหม่
ทุ่งป๊อปฟังได้เรื่อยนอนฟังอยู่บ้านสบาย
สบายไม่ต้องถึงกับว่าลุกขึ้นมาเต้น
วัยใสนอนแบบว่าชิวก็ฟังเพลินได้

คุณหนุ่ยใครรู้จักโอ้รู้จักหมดเลยโอ้รักยมรู้จักคุณวัสสุด้วย
คุณหนุ่ยก็รู้ เนสนี่ก็คือรู้เลยร้องได้ด้วยไหมคะ รู้ครับ รู้ไหม
ร้องได้ค่ะ เข้าทาง ใช่น้องวาวก็สไตล์หวานๆน่ารักน่ารัก คิดว่าเข้าทางไหมคะ เข้าทางไหมคะ
รุ่นใหม่ยุคใหม่ด้วยน้องวาวน่าจะถนัดค่ะ
ฟังดูแล้วไม่น่าจะยากอะไรนะฮะน้องวาวน่าจะเลือกที่จะเล่นในเพลงที่สองนะครับแล้ววาวนะครับเป็นไงฟังไปแล้ว
เพลงคุ้นหูเลยค่ะ คุ้นหูและเคยร้องไหมครับ
เคยร้องค่ะเพราะว่าเพลงนี้แม่แม่ชอบ อ๋อคุณแม่ปลื้ม คุณแม่ชอบ
ก็แสดงว่าสบายมากเพลงนี้ กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาละครับถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์งั้นบอกมาเลยนะครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับในเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับวาวตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่นค่ะ เล่นค่ะ เล่น ครับ แน่นอน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ไม่ใช้

ถึงเป็นเพลงที่มั่นใจก็อยากให้วาวใช้สมาธิให้เต็ม
มาธิให้ดีนะครับกับเพลงนี้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ

ขอชุบดีค่ะ
ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร
บอกคำรักสักครั้งก็ซึ้งเสมอ
โปรดอย่าแบ่งใจเธอไปบอกรัก
กับใคร โปรดอย่าใจร้ายกับคนที่มีรักเดียว
ขาดเธอไปดวงใจคงเหลือครึ่งเสี้ยว
เพราะเธอคนเดียวคืออีกเสี้ยวของหัวใจ
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำ
บอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ
ว่ารักเสมอรักเธอคนเดียว
ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร
ขาดเธอไปดอกไม้คงเหงาเศร้าเหี่ยว
แค่เธอไกลดวงใจสุดเหงา

เพราะเธอคนเดียวคือความหมายของหัวใจ
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแท้
มันเขาเรียกอะไรนะลูกทุ่งป๊อป ลูกทุ่งป๊อป
ฟังแล้วมันกึ่งป๊อปกึ่งลูกทุ่งจริงสุดยอดเลยนะ

แต่ว่าพี่เป๊กร้องตามอะร้องตามอะผิดเยอะเลย

ใช่พี่ร้องผิดเพลง ว้าวถูกแล้ว ผิดเพลง
งับแล้วงับอีกผิดไปเยอะเลยแต่เขาร้องไม่ผิดหรอกที่ฟัง

เคยโกรธใครไหมเคยโกรธใครไหม

อย่างมากเนี่ยวาวเนี่ยโมโหสุดว่า

หลังจากฟังไปแล้วนะครับคุณหนุ่ยคิดว่าได้ไหมฮะ

ฟังน้องวาวแล้วรู้สึกหลงรักน้องวาวเลยครับ

สวย

ดูสายตาแม่ไม่เท่าไหร่ดูสายตาพ่อก่อน

เพราะว่าแอบร้องตามก็คล้ายกันนะคะ

คิดอะไรกันไปเอง ฟังแล้วอยากไปช่วยพ่อสร้างบ้านจังเลย พ่อครับ งาน
ไม้เราเป็นไหมงานไม้ ผมเลื่อยเก่งนะครับเลื่อยเก่ง เลื่อยเปื่อย อ๋อทำไมอะ โอ้คนที่ชอบก็เยอะ เอาละครับ
ทุกคนเอาใจช่วยวาวเต็มที่นะบอกว่าได้แน่นอนตัว

ร้อยแน่นอนถ้าได้นะครับ

สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
นะครับคุณวาวร้องได้

เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ